เรื่องนี้ก็คงจะต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับธาตุแมวทุกท่านด้วยนะคะ
แมวก็ต้องรู้จักวิธีการเข้าหาแมวด้วยนะคะ

เจ็บก็เจ็บรักก็รักคุณผู้ชม
แต่เรื่องนี้มันดีอย่างคือเขารักแมวจริง
คือถึงแม้ว่ามันจะทำเจ็บขนาดนี้นะ

เนี่ยค่ะเป็นรอยขวนนะคะ

เป็นแมวตัวผู้พันธุ์ไทยผสมเปอร์เซียค่ะ
เนี่ยค่ะคุณสิทธิพรสารฤทธ
หรือคุณหมูตุ๋นชาวมหาสารคาม

ไม่รู้มันตะปบไปไม่รู้กี่รอบ

ตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะออกจากบ้าน

เฉาก๊วยมันทั้งกัดทั้งขวน

ก็ตกใจมากไม่คิดว่าแผลมันจะเยอะขนาดนี้

ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะว่ามันทำเขาเจ็บขนาดนี้นะคะ

ที่มันทำแบบนี้ก็น่าจะมาจากว่า

อารมณ์ค้างเป็นได้

แล้วมันก็แหมพอไปอุ้มมันมา

คุณหมูตุ๋นบอกว่าพอโดนกัดก็โมโหมากเลยนะ
แป๊บนึงถึงจะฆ่ามันเหมือนกัน
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเจ็บก็เจ็บแหละ

มันออกจากบ้านมาผมเลยทักพี่สาวว่าเออ ผม ผมเจอแมว แมวพี่อะหลุดออกจากบ้าน
เดี๋ยวผมเอาไปส่ง มันเหมือนมี มีแมวอีกตัวอะพี่
มีแมวอีกตัวเป็นน่าจะเป็น ตัวผู้มั้งเหมือนกำลัง หมางกันอยู่ไม่รู้
ผมก็เลยอุ้มอุ้มมัน ตอนอุ้มไม่เท่าไหร่ ก
ก็คือตอนจะวางอะมัน มันก็ใส่ใส่เลย กัดเลยพี่
อะใจหนึ่งก็โกรธอะเมื่อคืนอะผมจะฆ่ามันให้ตายเลยเมื่อคืนเนี่ย

คุณผู้ชมก็ต้องเข้าหาแมวให้ถูกจังหวะด้วยนะ
เคยโดนไหมเคยโดนมัน เหรอโอ้นะครับ เคย
ขนาดคุณพระพรยังโดนเลย